ลิงชิมแปนซีจอมสนที่สงขรา

ไปดูหน่อย ไม่รู้มันไปเอานิสัยแบบนี้จากใครมา นี่นี่นี่ถ้าใครไปดูนะเขาปาของใส่
เหมือนใจแอ้นเลยอะคุณรู้สึกไหมดูแบบฉุนเฉียวเบา อันนี้มันส่วนแสดงสัตว์ประเภทลิงของสวนสัตว์สงขลานะมีเจ้าจ้อนอยู่เป็นลิงชิมเป็น
ซีจอมสนประจำสวนสัตว์เลย มันเกเรมาก ชอบหยิบก้อนหินขว้างใส่นักท่องเที่ยว ก้อนหินเลย ก้อนหินเลยเหรอ คุณดู
โยนของขวัญให้มันฉีกเล่นเจ้าจ้อนก็เออฉีกด้วยความสะใจเนี่ย
โยนลูกบอลให้มันเล่นแทนแทนการที่มันโยนก้อนหินใส่คนอื่นนะครับ

หรืออาจจะเป็นเพราะว่าแบบเจ้าหน้าที่โยนของให้มัน
มันก็เลยแบบจำพฤติกรรมนี้แล้วโยนกลับหรือเปล่าคุณ

ทันทีที่โยนไปมันก็จะวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน
กลายเป็นอีกหนึ่งสีสันที่สร้างความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวได้

ผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาเขาบอกเลยนะคะว่า
เจ้าจ้อนเนี่ยนะเห็นแบบนี้
เชื่องมากแล้วพูดรู้เรื่องด้วย
แต่เขาก็จะมีความเกเรเบา

ผู้ดูแลจะโยนลูกบอลให้เล่นเพื่อความเคยชิน

แทนที่จะเอาก้อนหินเอาอะไรคว่างใส่นักท่องเที่ยว